มาดูเรื่องของการส่งพัสดุทางปรายศนีย์กันหน่อยค่ะ
คราวนี้เป็นกรณีส่งของแล้วก็ของหาย
ผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้นะคะเขาบอกว่าเขาส่งทองคำเนี่ย
คือเขาสั่งซื้อทองคำจากร้านทองคำที่สนิทกัน
น้ำหนักสี่บาท เส้นหนึ่งเนี่ยน้ำหนักสามบาทอีกเส้นหนึ่งน้ำหนักหนึ่งบาท
แล้วก็ตอนที่ส่งเนี่ยร้านทองเขาถ่ายคลิปให้ดูเลย
ว่าเขาส่งแบบนี้นะเขาแยกส่วนแบบนี้นะ
เส้นหนึ่งใส่แบบนี้เส้นหนึ่งใส่แบบนั้น
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงจุดหมายปลายทาง
ทองคำน้ำหนักสามบาทมันหายไปอะเหลือน้ำหนักแค่บาทเดียว

เนี่ยค่ะเขาบอกว่าทางร้านทอง
โพสต์คลิปให้ดูแล้วก็มีการแบบส่งคลิปตอนส่งของให้ดู
ว่าเขาส่งแบบนี้แบบนี้นะทองคำน้ำหนักแบบนี้นะ
เพื่อเป็นหลักฐานไงว่าร้านทองส่งทองไปจริงอย่างนี้ค่ะ

คือปลายทางเนี่ยส่งไปเกาหลีใต้นะคะ
แต่ปรากฏว่าพอถึงปลายทางเนี่ยมันเหลือทองคำแค่บาทเดียวอะ
แล้วตัวผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาก็ทวงถามไปที่ปรายศนีย์
ปรายศนีย์บอกว่ามันก็มีเงินประกันของหายอะสองพันบาท
ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าโอ๊ยสองพันบาทจะเอามาทำอะไร
เจอแบบนี้เข่าซุดเลยนะเคยเห็นแต่ในข่าวไม่นึกว่าตัวเองจะมาโดนเอง
ไอ้ที่หายไปสามบาทเนี่ยทองคำน้ำหนักเนี่ยส่วนที่กล่องมันมีรอยกรีดด้านข้าง
ค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็เลยคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะ
นางสาวสิริออนอินคำน้อยอายุยี่สิบหกเธอบอกว่าสั่งทองน้ำหนักสี่บาทราคาแปดหมื่นกว่าบาทนะคะ
จากร้านทองแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นของขวัญแต่งงานให้กับน้องสาวที่ประเทศเกาหลีใต้
แต่ปรากฏว่ามันเหลือทองน้ำหนักแค่บาทเดียวอะค่ะแล้วก็กล่องที่ส่งไปเนี่ยค่ะ ถูกแกะและกรีดด้านข้าง
เธอก็เลยติดต่อไปที่ร้านขายทองว่าทำไมทองไม่ครบ
ทางร้านทองก็เลยไปตามเรื่องกับทางปรายศนีย์ไทยแล้วก็เขียนแบบฟอร์มขอสอบสวนเจ้าหน้าที่
ปรายศนีย์ชี้แจงว่าขอเวลาทำงานสิบวัน ส่วนร้านทองเองก็มีเงินประกันให้แค่ สองพัน บาท
เธอบอกว่ารู้สึก ผิดมากอะที่ไว้ใจบริการส่งของผ่านปรายศนีย์แบบนี้ไม่คิดว่า
เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเธอเองทองสามบาทที่หายไปเนี่ยคิดเป็นเงินก็

ถึงกล่องข้างในแล้วแล้วเจอเจอว่าอะกล่องทำไมมันมันไม่ได้ซีนเหมือนที่เหมือนที่ทางร้านทองเขาส่งส่งมาให้
ก็เลยพอเปิดเข้าไปอีกทีเห็นทองคือสุดเลยค่ะ
แบบว่า พูดไม่ถูกอะแล้วแบบตกใจตกใจมาก
แล้วคราวนี้ก็เช็คกล่องกันว่าเอาทำไมเหลือแค่นี้ทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือกล่องด้านนอกเราก็เห็นเป็นเป็นรอยแบบเขากรีดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาแกะอะค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดด้วยวิธีไหน
แต่ก็เราก็ไม่คิดนะว่ามันจะมาเจอกับตัว พอเจอกับตัวก็ก็แย่เหมือนกัน
ผู้เสียหายก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ส่งของไปต่างประเทศบ่อยนะคะ
แต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยอะ
ถ้าเป็นระเบียบของทางสถานกงศูนย์เกาหลีใต้

เพื่อให้เจ้าของหรือคนส่งไปเสียภาษีตามจำนวนของที่ส่งไป
แต่กรณีนี้เนี่ยมันมีรอยแกะและรอยกรีดข้างกล่อง
แต่ของไม่ได้หายไปทั้งหมดของเหลือแค่บางส่วน
แล้วก็ไม่มีเอกสารอะไรแนบไปก็เลยคาดว่าน่าจะหายตั้งแต่ต้นทาง
ตัวผู้เสียหายบอกว่าอยากจะให้ทางปรายศนีย์มีระบบรักษาความปลอดภัย
และตรวจสอบให้มากกว่านี้เพราะว่าของที่จัดส่งเป็นของที่มีมูลค่าสูง
หนูก็ไม่ได้ปักใจว่าเกาหลีเป็นคนเอาไปไหมหรือว่าไม่ได้เอาไปนะคะ แต่ว่าคือในในกรณีหนูก็ในกรณีที่เกาหลีอะถ้าเขาเอาออกไปทำไมเขาไม่เอาออกไปหมดอะคะทำไมเขาเลือกที่จะเอาออกไปแค่เส้นสามบาทและทิ้งมาเส้นหนึ่งบาท แล้วแล้วไม่มีเอกสารอะไรแจ้งมาเลยแล้ว
ทีนี้ค่าประกันที่เธอจะได้สองพันก็คือได้จากร้านทอง
แต่ว่าค่าเสียหายจากปรายศนีย์เนี่ยเธอก็เลยทวงถามว่าเธอจะได้ค่าเสียหายอะไรยังไงบ้าง
และต้นเหตุของปัญหามันเกิดขึ้นจากต้นทางที่ปรายศนีย์ไทยหรือเปล่า
ปรายศนีย์ไทยก็เลยชี้แจงแบบนี้นะคะ
หลังจากรู้เรื่องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
อบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
เบื้องต้นชี้แจงเอาไว้แบบนี้นะคะ
สิ่งของที่ฝากส่งทางปรายศนีย์ที่ผู้ร้องเรียนอ้างถึง
เป็นสิ่งของที่ฝากส่งในบริการปรายศนีย์ด่วนพิเศษระหว่างประเทศ
ไปยังปลายทางก็คือที่เกาหลีใต้
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า
ผู้รับปลายทางได้รับของ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้า
ทีนี้ค่ะผู้ร้องเรียนได้รับแจ้งจากผู้รับปลายทาง
ว่าทองที่ส่งไปหาย น้ำหนักสี่บาทเนี่ยสองเส้น
เส้นหนึ่งน้ำหนักสามบาทเส้นหนึ่งน้ำหนักหนึ่งบาท
เส้นที่สามบาทมันหายเหลือแค่เส้นที่น้ำหนักบาทเดียว
ปรายศนีย์ก็เลยบอกว่าขอทำการสอบสวนย้อนไปที่ต้นทางค่ะ
ก็คือที่ทำการปรายศนีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
เบื้องต้นเนี่ยปรายศนีย์ไทยชดใช้ค่าเสียหายให้ตามมาตรฐานที่ปรายศนีย์กำหนดไว้
กับผู้ฝากส่งในเบื้องต้นแล้วก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริง
ดำเนินการเกี่ยวกับการชดใช้ค่าเสียหายให้เหมาะสมให้เร็วที่สุดต่อไป
ดังนั้นนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากต้นทาง
ระหว่างทางหรือปลายทางยังไงกันแน่
แต่ว่าที่แน่คือของเขาหายใช่ไหม
ก็เดี๋ยวรอฟังทางปรายศนีย์ไทยเขาตรวจสอบให้หน่อยก็แล้วกัน

เขาขอเวลาไว้สิบวันเรารอตามความคืบหน้าให้นะคะ